บันไดเลื่อนห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะแถวปฐุมธานี
มีเยาวชนชายเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
บันไดเลื่อนนะคะคือทางลงอะค่ะ
กำลังจะกลับอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเชือกรองเท้า
ไปติดอยู่กับบันไดเลื่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะ

นี่ติดแบบนี้ดึงไม่ออก
แต่จุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือบันไดเลื่อนหยุดทันทีเลยนะคะ
นี่คือระบบเซฟตี้ก็เลยบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะภายในห้างสรรพสินค้า
ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้ค่ะ
ในเอนามสมมุตินะคะอายุสิบเจ็ดปีเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
อยู่บนบันไดเลื่อนทางลงของห้าง

โอ้โหบันไดเลื่อนหยุดเพราะว่าเชือกรองเท้าไปติดอยู่กับบันไดเลื่อน

คือต้องถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้ตรงนั้นแล้วก็เรียกช่างของห้างให้มาตรวจสอบ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ยังมีรองเท้าติดอยู่แบบนี้ค่ะติดอยู่กับบันไดเลื่อน
ช่างก็ไปซ่อมแซมบันไดเลื่อน แล้วก็นำรองเท้าออกมาได้
ธิรพงศ์ค่ะเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อก็ให้ข้อมูลว่า
ตัวคนเจ็บเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านตอนเกิดเหตุกำลังจะกลับบ้านนะคะ
บันไดเลื่อนแล้วก็จะถึงอยู่แล้ว
เชือกรองเท้าไปโดนฟันของบันไดอะค่ะ
ทำให้บันไดเลื่อนหนีบที่ขาด้านขวาได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย
ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะซึ่งทางห้างสรรพสินค้าก็ดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดค่ะ
ผู้บริหารห้างสรรพสินค้าก็ชี้แจงนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องสุดวิสัย

หลุดแล้วก็เลยเข้าไปติดอยู่ในร่องด้านข้าง
บันไดเลื่อนมีระบบเซฟตี้ค่ะ
พอเกิดเหตุขัดข้องก็เลยตัดระบบทันทีและบันไดเลื่อนก็หยุดทันที
แล้วทางห้างก็ยืนยันนะคะว่าซ่อมบำรุงตลอดเวลา
ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะคะ
คุณหมอให้กลับบ้านไปรักษาตัวต่อที่บ้านค่ะคือบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ